เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งตกลงไปในน้ำครับ

ได้ยินเสียงคนเรียกให้ช่วยให้ช่วยหน่อย

เพราะทุกวินาทีของชีวิตสำคัญมาก

คุณผู้ชมไปดูวินาทีช่วยเหลือผู้หญิงนี้นะฮะ ทันทันทันทันทันเอาทันอยู่ เอาเอารถรถรถรถเอารถหมอรถหมอรถหมอ
คุณผู้ชมฮะผู้หญิงคนที่อยู่ห่างจากฝั่งไป
อยู่ในน้ำห่างจากฝั่งไปสักสิบเมตร
คือเธอกำลังจะจมแล้วนะ

แล้วพี่วินก็พยายามดึงมาตรงฝั่ง
หลังจากนั้นคนที่ฝั่งก็รอรับต่อ
ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะ
ในการที่จะช่วยเหลือชีวิตของผู้หญิงคนนี้เอาไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม
หน้าสาราริมน้ำเขตเทศบาลอุดรธานีนะครับ
สภาพที่เห็นคือร่างที่ลอยคว่ำหน้าอยู่ห่างจากฝั่งไป

ตรงนี้ก็ค่อนข้างลำบากนะในการดึงขึ้นมา
และทีนี้แต่ละคนคุณเขาพยายามปั๊มหัวใจนะ
พยายามปั๊มปั๊มปั๊มหัวใจตรงนี้แหละครับ
ปั๊มกันอยู่นานจนกระทั่งนี่คุณหมอวิ่งมา
เพราะตรงนี้อยู่ใกล้โรงพยาบาล
ใกล้โรงพยาบาลคุณหมอวิ่งมา
คุณหมอมาแล้วช่วยปั๊มหัวใจกันต่อนะครับ
แล้วก็รีบนำตัวส่งเข้าไปรักษาโดยด่วน
โดยพี่วินมอเตอร์ไซค์หมายเลขหก
คนที่กระโดดลงไปในน้ำเดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะ

เขาก็ขึ้นมานะนอนหงายเลย
หมดแรงเลยเหมือนจะเป็นลม เออ ครับ

บอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่กระโดดลงไปช่วย
คือตอนนั้นเขานั่งรอลูกค้าอยู่ที่วินนี่แหละครับ

มีชาวบ้านที่นั่งอยู่บริเวณสาราริมน้ำเนี่ย
ตะโกนแล้วก็วิ่งมาบอกมีคนตกน้ำมีคนตกน้ำ
ไม่รอช้าพี่วินกลุ่มนี้วิ่งไปดูครับ
เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นยังลอยอยู่
ไม่ไกลจากสาลาตีระยะสักประมาณสิบเมตรฮะ

เพราะชีวิตของผู้หญิงคนนี้ก็มีค่าเหมือนกัน
คือพี่คนนี้เขาดีนะเขาบอกแบบนี้คุณ
เขาบอกว่าผมเห็นแล้วก็ต้องไปช่วย
หรือถ้าเป็นผมถ้าผมจะตกน้ำตกท่าจมน้ำจมท่า
ผมก็คิดว่าจะมีคนในสังคมช่วยผมเหมือนกันนะครับ
เขาก็เลยไม่รอช้ากระโดดลงไป
ลากร่างเข้ามาบนฝั่งแล้วเขาบอกว่าตอนนั้นนะ

ถ้าไปช้าเพียงเสี้ยวนาทีจมแน่นะครับ
ตัวเขาขึ้นมาแล้วเขาเกือบเป็นลมเอาชีวิตไม่รอด
เพราะเขาเองก็เคยประสบอุบัติเหตุไฟช็อต

แต่เมื่อช่วยได้ก็รู้สึกภูมิใจนะ
สอบถามชาวบ้านที่นั่งอยู่บริเวณสาราตรงนี้ฮะ

ผู้หญิงคนนี้ตกลงไปในน้ำตอนไหนนะครับ
เห็นอีกทีก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้

มองไกลน่าจะอายุประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับ
ทีนี้ชาวบ้านก็เลยรีบวิ่งไปเรียกคนมาช่วย

ส่วนสาเหตุตำรวจสันนิษฐานไว้สองประเด็น

หรืออาจจะพลัดตกลงไปเพราะอาการหน้ามืด

คือจุดนี้จะเป็นจุดที่ญาติผู้ป่วยเนี่ย
มักจะมานั่งตากอากาศนิดหน่อย

หลังจากที่ขึ้นไปเฝ้าผู้ป่วยแล้วนะ

มาล้างหน้าล้างตาลูบเนื้อลูบตัวตรงนี้
เอาน้ำจากหนองน้ำมาลูบ
และไม่แน่นะว่าคนที่พลัดตกลงไปเนี่ย
อาจจะวูบหน้ามืดนะ
อาจจะวูบหน้ามืดเพราะแดดร้อนอบอ้าวนะครับ

อาจจะมีเรื่องฆ่าตัวตายอยู่ด้วยเหมือนถอดรองเท้าไว้ข้างบน อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ทีนี้ล่าสุดนะพี่วินเขายังเป็นห่วง

ปลอดภัยฮะมีชีพจรนะฮะ ค่ะดีใจด้วยนะคะปลอดภัยแล้วนะคะ